เดี๋ยวจะพาไปที่ร้านนี้ นี่
ก๋วยเตี๋ยวเรือกะลาลุงเผา

อย่ารอช้าเลยไปติดตามในช่วงของตลอดกิน
คุณผู้ชมครับอากาศร้อนแบบนี้จะมีอะไรดีเท่ากับการได้ยืนอยู่ใกล้กับทานน้ำตกแบบนี้
มันชื่นฉ่ำหัวจิตหัวใจและเย็นสบายจริง
เพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยมากันที่จังหวัดนครนายกแห่งนี้นั่นเอง

โอเคงั้นโดดลงไปเลยเฮ้ยจะบ้าแล้วไม่โดดโดดลงไปได้ยังไง
ก็ตัวเปียกกันหมดพอดีเอาแค่มายืนชมข้างเนี่ยก็เย็นชุ่มฉ่ำหัวใจแล้วล่ะครับ
สำหรับในวันนี้นะแน่นอนตลอดกินจะพาไปหาของอร่อยกัน
ไปหาของอร่อยกันเลยเด้อ
คุณผู้ชมครับผมมีเรื่องมาแชร์ให้ได้ฟังกันตอนกลางคืนกลับบ้านไง
ก็จอดรถปกตินั่นแหละครับคุณผู้ชมครับแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่ามันมืดอะ
หากุญแจบ้านไม่เจอเป็นอย่างนี้บ้างหรือเปล่าคุณผู้ชม
แต่จะบอกให้นะว่าเดี๋ยวนี้ผมเนี่ยหมดปัญหาเรื่องนี้ไปแล้วล่ะครับ
อัจฉริยะสุดล้ำที่สามารถทำให้ไฟหน้ารถส่องสว่างได้นาน สามสิบ วินาที
หลังจากเราดับเครื่องยนต์นี่แหละครับนวัตกรรมที่มาพลิกชีวิตผมให้ง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น
หมดห่วงเรื่องปัญหาเวลาจอดรถแล้วต้องการแสงสว่างแถมยังเพิ่มความปลอดภัยให้เราอีกด้วย
เรียกได้ว่าแสงไฟส่องสว่างส่งเราเข้าบ้านเลยล่ะครับ
คุณผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงแล้วนะกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกะลาลุงเผา
บอกเลยว่าเขาเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดนครนายกจริงกับร้านนี้ความอร่อยนี่สุดยอดอยู่แล้ว
และที่สำคัญนอกเหนือไปกว่านั้นบรรยากาศร้านเดินลงไปข้างล่างเนี่ยกินแบบเหนือ
เหนืออะไรเหนือน้ำข้างล่างน่ะเขาเป็นบ่อปลาครับใสเลยลงไปพิสูจน์ความอร่อยกันเลยดีกว่าครับ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วจะใครซะอีกก็ลุงเผาอะสิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนั่งแบบว่าได้ดูปลาเนี่ยนะครับมันไหว้ไปไหว้มาเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นบ่อปลาเลยเนาะ
ครับจินตนาการเอาครับว่าเวลาเรานั่งกินบนโต๊ะอาหารเสร็จแล้วก็กินอาหารไปแล้วก็ดูไปดูปลาไป
อยากจะรู้จังเลยเหตุผลที่ว่าทำไมต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือกะลาเพราะก๋วยเตี๋ยวเรือผมก็เคยเห็นใส่ชามเล็กอะไรมา
แต่เราใส่ชามกะลาออกมาเอามันก็ดูน่ากินก๋วยเตี๋ยวเรือกะลาของเราแตกต่างจากที่อื่นยังไงฮะ
คือเรามีพัชนะที่เป็นกะลา มันก็จะแตกต่างกับ ชามกระเบื้อง

เรามาพลิกแพลงมาเป็นกะลาเนี่ยคนก็จะพูดว่าเอ๊ะกะลามันยังไงมันเอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วมันจะเป็นยังไงตัวนี้ก็จะมีตัวดึงให้คนเนี่ยเข้ามา
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่ไม่ธรรมดามีสูตรเด็ดเคล็ดลับไม่เหมือนที่อื่น
จะมีน้ำแจ่วปรุงรสจะเป็นตัวชูโรงที่จะทำให้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจี๊ดจัดขึ้นมา
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้กินได้ทานเดี๋ยวจัดมาเลยนะฮะ ได้ได้ครับ

เอาล่ะคุณผู้ชมครับได้เวลาที่เรารอคอยกันแล้วชิมกันเลยดีกว่า นั่งนานชักจะหิว
แต่ก่อนอื่นก่อนจะชิมกันนี่นี่เอาออกก่อนแล้วกันนั่งคนเดียวปลอดภัยอยู่แล้วเราเนี่ยนะ social distancing ห่างจากชาวบ้านชาวช่องเขาหมดอยู่แล้วล่ะ

ของเขาเนี่ยนะครับเสิร์ฟมา ในชามกะลาแบบนี้
เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่ก็จะปรุงมาแล้วนะระดับหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ
ชิมน้ำซุปดูก่อนนะ
มันหอมหวาน มีความเปรี้ยวด้วย
แล้วก็มีความเผ็ดแบบเผ็ดจางนิดไม่ได้เผ็ดมากเท่าไหร่
ใครชอบเผ็ดเติมพริกเลย
ส่วนใครที่ชอบหวานผมว่าไม่ต้องเติมหรอก

เนื้อหมูที่นี่เขาลือกันว่านุ่มมาก

ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นหม้อไฟเอ็นเนื้อตุ๋น
ซึ่งเป็นเอ็นเนื้อแก้วอะ

โหเอาล่ะ

เนื้อแก้วที่มันหนุบ

แล้วมาเป็นหม้อไฟแบบหลายชิ้น
คุ้มมากแล้วอร่อยสุดยอดจริงเลยครับ
และการเดินทางมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกะลาลุงเผานั้น

เมื่อขับผ่านอุทยานวังตะไคร้
เลี้ยวขวาไปทางเขื่อนขุนด่านประการชน

จะพบทางแยกเล็กขวามือ
ให้สังเกตป้ายร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงเผา

และเข้าไปตามทางเล็กจนเกือบสุดทางก็จะเจอกับร้าน
ตี๋ยวเรือกะลาลุงเผ่าแล้วล่ะครับ บอกเลยนะครับว่ามาร้านนี้แล้วถูกอกถูกใจจริงๆ อยากบอกคุณผู้ชมย้ำกันตรงนี้ว่าสัปดาห์หน้าอย่าพลาดนะกับช่วงตลอดกินนะครับ

ต้องบอกเลยว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกะลาลุงเผา

เด็ดมาก

เห็นเนื้อตุ๋นอะไรนะเอ็นตุ๋นอะ
เนื้อก็ได้จะเป็นหมูก็ดี